สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอ้โห
ขอขออนุญาตคุณใส่หน้ากากผมขออนุญาต
นี่คือวิ่งมาเหรอพี่ โอ้โห วิ่งมาดูสิ วิ่งเข้ามา ไม่ใช่จะตาย
แต่มันหายใจมันแบบมันติดอะเฮ้ยใส่ผิดเว้ยกลับด้าน
นี่มีคนชอบแซวเขาส่งมาบอกว่าปกติเนี่ยคุณหนุ่มชอบบอกคุณมดดำ
คุณพระดำใส่หน้ากากกลับด้านกลับด้านดูสิคุณแม่รีบเปลี่ยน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
สวนนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคงไม่ทราบมาก่อนครับว่ามีรถยนต์เนี่ย
ถูกนำมาฝังอยู่ในสวนปามของตัวเองซึ่งจริงจริงแล้วสวนตรงนั้นน่ะ
หกสิบไร่นะฮะ อืม
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
หลังพบเอกสารบางอย่างที่เปียกน้ำเพื่อรวบรวมไว้เป็นหลักฐานต่อไป

หนุ่มเนาะ เออก็ลงทะเบียนเขายังไงไงคือแต่ว่า
น่าจะนั่นแล้วล่ะ ก็คือเป็นศูนย์ไปแล้วแต่ทำไมโอ้โหเอารถ คุณเอาคุณเอาล้อแม็กไหมล่ะมีล้อแม็กเหลืออยู่ไหมเอาไปล้างน้ำหน่อยไหม ไม่เอาสิหนุ่มเขาไปฝังทำไมกันก่อนเธอ มันผุมันกร่อนไปหมดแล้วอะ
คือเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบพวกชำแหละรถอะ
ชำแหละรถไม่ใช่ฆาตกรรมใช่ไหมว่าคนคิดว่า ไม่ไม่
เหมือนกับเอาไปชำแหละชำแหละเอาเครื่องเอาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
หรือขโมยรถไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเอาชำแหละรถขายอะไรอย่างเงี้ย
อะเนอะกฎหมายเหมือนแบบลักลอบหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันมีเหตุเหตุหนึ่งซึ่งคนนั้นเขาไปฆ่า
ผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาก็ไปขุดดินอะเอารถ
เอาชายเนี่ยคนนี้ใส่แล้วก็ ฝังไว้ในดิน ใช่ไง อ่า
ควรจะเป็นแบบนั้นถูกไหมแต่ อันนี้รู้สึกเขาจะไม่เจอศพข้างในนะใช่
อืมเป็นแค่รถ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าต้องมีการไปตรวจสอบว่า
ใครเอาไปใช้คนที่ต่อจากคนอเมริกันคนนั้น อืม
ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็จะมีการสืบเสาะหาต่อไปว่า
แล้วสุดท้ายคนที่เอารถมาฝังเนี่ยเป็นใครแล้วรถคันนี้ถูกแจ้งหายหรือเปล่า
เออแล้วอ่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมคนที่ขับรถคันนี้หายไปพร้อมกับรถหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้เดี๋ยวต้องมีการไปสดอาจจะเป็นแบบสมมุติว่าคุณ
เป็นคนใช้รถคันนี้คันสุดท้ายแล้วตัวคุณหายสาบศูนย์ไป
รถถูกแยกมาตรงนี้แต่ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวต้อง นั่นน่าสงสัย อืม
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนใช้รถคนสุดท้ายกำลังตามดูอยู่
แต่ว่าเป็นคนอเมริกันใช่ไหมวันนี้เขาบอกใช่ใช่อืมเดี๋ยวไปตาม
คนอเมริกันคนนั้นกลับประเทศไปแล้ว อ่ากลับไปแล้ว ปลอดภัยดี แต่รถอยู่ตรงนี้
รถอยู่นี่แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปขายต่อให้ใครหรือหลังจากนั้นเป็นอยู่ที่ใคร
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเอ่อเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะ
อย่างย้อนกลับไปก็คืออย่างเรื่องของทางฝั่งของที่ขับรถไปชนหมอกระต่ายเห็นไหม
อืมก็มีการโอนลอยไงสมมุติว่าไม่แน่ชายอเมริกันคนนั้นเขาอาจจะขายรถคันนี้
โอนลอยให้ใครหรือเปล่าแต่ชื่อยังเป็นชื่อเขาอยู่แล้วคนนั้นเขายังไม่ได้มีการไปโอน
มีการโอนต่อให้ใครไหมเป็นโอนลอยยังไม่ได้มีการแบบไปลงแบบ อะไรอย่างเงี้ย ไปใส่ในรถคันไหน
แต่ถ้าสมมุติโอนลอยทิ้งไว้ก็ยังเอารถมาใช้ได้นี่คะ เอ่อก็ก็โอนลอยก็ก็ชื่อก็ยังสมมติ
พี่มีเป็นเจ้าของรถบีเอ็มคันนี้ใช่ไหม มดดำพี่ขายมดดำ พี่ก็โอนลอยไป อืม
แต่ชื่อยังไม่ได้ลงเป็นชื่อมดมดดำที่ที่ที่กองทะเบียน มันก็ยังเป็นชื่อพี่อยู่ ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่มดดำเอาไอ้ใบโอนลอยที่พี่ให้ไปแล้วมดดำเซ็นแล้วไปทำเรื่องที่กองทะเบียนขนส่งเนี่ย ค่ะ
มันถึงจะเป็นชื่อมดดำอืมเพราะฉะนั้นรถคันนี้ถ้าตรวจสอบมันก็ยังเป็นชื่อพี่อยู่ อืม
เพราะยังไม่มีการโอนแต่รถน่ะมดดำเอาไปแล้ว ค่ะเหมือนเอาไปใช้แต่ยังไม่ได้ทำ อืม เนี่ย
ใช่แต่นี่มันคือเหมือนมันดูปิดบังอำพาง มันดูมีพิรุษเนอะ
มันไม่ใช่แต่ว่าการโอนลอยเนี่ยก็มันก็บางทีมันจะมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นชื่อเจ้าของ
แล้วบังเอิญว่าคนนี้เอารถไปขับไปขนยา ไปฆ่าคนไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชื่อตามมาเป็นเราต้องคือโอเคเราสามารถสู้ได้แหละ
เราขายไปแล้วนะมีการโอนลอยแต่มันเสียเวลา
เราก็ต้องไปชี้แจงว่าไม่ใช่นะครับผมขายคนนี้ไป
เหมือนกับชื่อเราก็เข้าไปผัวพันอยู่ในคดีอะไรอย่างเงี้ย อืม
จริงแล้วการขายเนี่ยโอนให้มันขาดไปเลยดีกว่า

มันมีอยู่แล้วโอนลอยอะคือคือแต่จริงแล้วมันก็ควรจะโอนให้ขาดเลย
จะไปทำอะไรต่อ เออจะไปทำอะไรต่อมันเราอาจจะชี้แจงได้สุดท้ายถูกไหม
เพราะข้อเท็จจริงเราไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่มันเสียเวลาเราอะ
แล้วบางทีมันก็โอ้โหมันมีหลายเคสนะ
กรณีที่แบบโอนลอยไปเอารถไปใช้เสร็จปุ๊บเอาไปค้ายา

ติดตามเรื่องนี้เพราะว่าน่าจะสืบกันอีกสักพักหนึ่งนะคะไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้บ้างนะคะ
ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเขามีการออกประกาศเรื่องของการบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามแล้วก็เข็มที่สี่นะคะ
สำหรับใครที่ต้องการคือบอกเลยว่าคุณเลือกเองได้

ไม่ว่าจะเป็นการฉีกเข้ากล้ามเนื้อแบบเต็มโดสนะคะ
หรือว่าจะเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบครึ่งโดส
หรือว่าจะเป็นการฉีกเข้าชั้นผิวหนัง

แล้วก็การฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบครึ่งโดสเนี่ยค่ะ
มีประสิทธิผลใกล้เคียงกับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ

หรือว่าอาการไม่พึงประสงค์เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ

เขาก็มีความพร้อมในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ

ขนาดยาปกติจะอยู่ที่สามสิบไมโครกรัมต่อโดสนะคะ

ทางศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเขาใช้อยู่แล้ว

อันที่สองก็คือการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบครึ่งโดส
ขนาดยาก็จะอยู่ที่ สิบห้า ไมโครกรัมต่อโดส

เป็นการฉีกเข้าชั้นผิวหนังขนาดยา
เพียงสิบไมโครกรัมต่อโดสเท่านั้นเองนะคะ

ก็อยู่ภายใต้ดุลยพินิษฐ์ของแพทย์
แล้วก็ความสมัครใจของผู้รับวัคซีนด้วย
สำหรับท่านไหนก็แล้วแต่ที่มีนัดรับฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น

หากต้องการรับวัคซีนในรูปแบบที่เป็นฉีกเข้าชั้นผิวหนัง
หรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบครึ่งโดสเนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรอง
ก่อนการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ

ของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่ออันนี้เนี่ย
ดังนั้นคุณต้องลงทะเบียนไป
ก่อนหน้านี้มีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางช่องทาง

ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีวันที่จะเข้าไปรับฉีดแล้วก็เลือกได้
อย่างที่พี่หนุ่มเคยบอกก่อนหน้านี้ว่า
ถ้าสมมุติบางคนอาจจะฉีดเข้าแบบชั้นผิวหนัง

แล้วก็ผลข้างเคียงอาการก็จะน้อยกว่าฉีดเต็มโดส

ก็คือเลือกได้เลยให้เลือกเลยนะคะ
เฉพาะศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะตอนนี้
ผมก็คือคือต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงนะฮะ
ตัวตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไปฉีดใต้ผิวหนัง
เพราะผมเองเนี่ยบอกตรงผมเป็นขี้กลัว

จริงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปศึกษานะฮะ

เนี่ยนะครับอย่างที่เมื่อกี้รถเมย์พูดถูกแล้ว

ปกติเขาจะขีดฉีดสาม สามซีซีอ่าไม่สามสิบซี สามสิบไมโครกรัม
ไมโครกรัมขออภัยสามสิบไมโครกรัมก็คือศูนย์ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามค่ะใช่

แต่ถ้าเกิดว่าฉีดเข้าใต้ผิวหนังเนี่ย

เขาจะใช้วิธีการวางเข็มให้เอียงลงแล้วก็สอยขึ้นนิดหนึ่งปุ๊บ
ให้เข้าไปที่อยู่ใต้ผิวหนังชั้นใต้ผิวหนัง

พอปล่อยยาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยกระจาย
แล้วภูมิเนี่ยขึ้นพอกับฉีดเข้ากล้าม

เพราะว่ามีมีน้องคนหนึ่งนะฮะ
เรียกว่าน้องคนหนึ่งแล้วกันไม่เอ่ยเป็นใครแล้วกัน

ไปฉีดใต้ผิวหนังเหมือนกันไปฉีดกับแฟน
แฟนฉีดเข้ากล้าม นะฮะ
ไฟเซอร์เหมือนกันนะฮะ
น้องคนนี้ฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ

ผ่านไปสามสัปดาห์ไปตรวจภูมิคู่กันเลยนะ

ฝ่ายชายนะตัวแฟนเนี่ย

หมื่นหกนี่คือฉีดใต้ผิวหนัง
ใต้ผิวหนัง ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แต่ไอ้ตัวที่เอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวฉีดเข้าใต้ผิวหนังอะได้ เก้าสิบ
แต่ตัวฝ่ายชายที่ฉีดเข้ากล้ามได้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นิดเดียว มันแทบจะแบบต่างกันนิดนึง
แล้วเดี๋ยวจะมีการดูกันต่อไปด้วยว่า
หลังจากนี้สามเดือนจะไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง

เวลาผ่านไปถ้าเกิดดูการลดของภูมิเนอ

มีเพียงพอเพียงแต่ว่า
คือเขาให้อ่าฉีดเหมือนกับว่าอ่า

รักษาเรื่องไอ้พิษสุนัขบ้าอืมอ่าก็ฉีดอย่างเงี้ย
มันเป็นการนำพาตัววัคซีนอีกอีกแบบหนึ่ง เอ่อเป็นเป็นอีกกลไกหนึ่ง
ฉีดเข้ากล้ามก็อีกแบบนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าผลมันคือเหมือนกัน
ใช่ อ่าแล้วก็ฉีดอันเนี้ยผลข้างเคียงน้อยกว่า
ตอนผมฉีดเนี่ยชิลมาก คือชิลเนี่ยไม่มีอาการไข้ ไม่รู้สึก
ไม่มีอะไรผมทำชีวิตประจำวันทุกอย่างไปอ่านข่าวทำอะไรหมดเลย
ปวดแขน นี่ แต่ไม่มีปวดแขน แต่ข้างเนี้ยอะผมให้ดูแล้วกัน
มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย เนี่ย เนี่ย
นั่นคือรอยฉีด อันเนี้ยที่รอยที่ฉีด มันจะตอนฉีดเข้าไปเข้าปุ๊บเนี่ย
นี่ผมฉีดมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ประมาณนี้
เอ่อพอฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะมันจะเหมือนกับเป็นกลมๆตุ๋ยขึ้นมาหน่อย
อ่ามันจะเป็นแดงแดงจะคันคันสักพักเดี๋ยวมันจะยุบค่อยๆรอยุบยุบยุบยุบไป
อันนี้หลังจากนั้นก็เป็นเป็นประมาณนี้คล้ายเราปลูกฝีสมัยก่อน
อืม อ่าเหมือนปลูกฝีสมัยก่อนแต่เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยมันก็จะหายไป
ค่ะแต่ของรถเมย์ฉีดเข้ากล้ามเนื้อปกติแล้วเต็มโดสก็คือปวดแขน
มันจะปวดแขน ปวดแขนมากแต่หนูไม่ได้ ถ้าไฟเซอร์น่ะปวดแขน แต่อันนี้พี่ฉีดไฟเซอร์เหมือนกัน
ไม่แต่แต่ไม่เป็นไร ทำงานปกติได้เนอะทั้งสามเข็มเลย อืม แต่ปวดแขนแบบร้าวเลย
หรือเป็นเพราะเราแก่ว่าเราถึงไม่ค่อยรู้สึกอะไรอุ้ยเนี่ยแหละคืออย่างอย่างบางคนไปฉีด
สองเข็มแรกเป็นซิโนแวคใช่ ไหมฮะเข็มสามไปฉีดแอสตราเซเนกา แต่ฉีดใต้ผิวหนังนะ ค่ะ อืม
ภูมิให้หมื่นห้าหมื่นหก อืม ก็สูงเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วโควิดเนี่ย
สามพันห้ามันก็เอาอยู่แล้ว อืม แต่แต่ตอนนั้นจิโนแวคยี่สิบสองนะ ค่ะ โถเนี่ยเราอะอืม
ไปเคารพทงชาติกันดีกว่าค่ะ
ลงทะเบียน Thailand Pass วันแรกไปนะคะโดยมีผู้ลงทะเบียนจำนวนอยู่ที่
หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ
ลงทะเบียนมา สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ คน
แนวโน้มเขาบอกว่าตัวเลขการลงทะเบียนจะเพิ่มมากขึ้น
นี่ขนาดเปิดมาวันแรกนะหลักหมื่นนะคะ
กว่ารายต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็มีการกำชับ
ให้ทุกหน่วยงานนั้นดำเนินงานตามแผนนโยบาย
พร้อมทั้งเตรียมมารับมือกับนักท่องเที่ยว
จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยภายใต้กระทรวงสาธารณสุข

เพราะว่าเข้ามาปุ๊บตามระบบแล้ว
กว่าผลจะออกถึงจะออกไปไหนได้และหลังจากนั้นวันที่ห้า
คุณต้องกลับไปที่โรงแรมแล้วก็รอผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะไม่อย่างนั้นนี่มีการ ผิดกฎหมายเลยอันเนี้ย ผิด แต่เมื่อวานนักท่องเที่ยวเข้าเมืองไทยเยอะมากนะ เขาบอกเมื่อวานนี้เป็นภาพที่แบบเฮ้ย เรายิ้มออกอะ ใช่ค่ะ
ว่าแบบนักท่องเที่ยวเข้าแบบหนักเลย
พี่ลงทะเบียนสองหมื่นสามนะเฉพาะวันแรกวันเดียว

แสดงว่าคนอื่นเขาก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยแล้วล่ะ

ตอนนี้ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองไทยกัน
มันเป็นอุทาหรณ์ที่จะต้องสอนคนไทยว่า

คือจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
เขาโพสต์ภาพครอบครัวชาวต่างชาติฮะ

หากคุณเอาเงินของเราไป สี่พันเก้าร้อย ยูโร

เราจะไม่ดำเนินการกับคุณแล้วเราก็จะมอบเงินให้กับคุณเนี่ยห้าร้อยยูโร
เพื่อเป็นการตอบแทนฮะติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับนี่
ซึ่งนายอเล็กซ์พร้อมกับภรรยาเนี่ยลูกเข้ามาถึงสามคนนะ
เดินทางมาจากกรีซกรีซปุ๊บก็แน่นอนก็เข้าสู่ภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ยแหละนะฮะ
เช็คอินเข้าพักคอนโดแห่งหนึ่งที่ย่านกะตะ โดยครอบครัวเนี่ยมีกำหนดว่าเออละ
จะบินกลับบ้านเนี่ยในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็คือจะเอาเงินมาใช้ในประเทศเราเนี่ยแหละ
ล่าสุดครับนายดอนสุมารีนางนายแอ่นคำแก้วเนี่ยพร้อมด้วยอเล็กซ์และครอบครัวเนี่ยเดินทางมาพบกับตำรวจที่สภ.กรณเนี่ยนะครับ
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมโดยเพื่อนของอเล็กซ์เผยว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยอเล็กซ์ได้ส่งข้อความมาหาพร้อมขอความช่วยเหลือว่าปกติเนี่ยจะเอาเงินไว้ในห้อง
แต่ว่ามีแม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดเขากลัวว่าเงินจะหายจึงเอาเงินเนี่ยออกไปไว้ในรถนะช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มก็ไปเก็บไว้ในรถทำไมก็ไม่รู้อะตื่นเช้ามาปุ๊บเงินหายไปหมดแล้ว
อุ้ยไปไหนแล้วครับ อ๋อเหรอครับอ๋อครับครับผมแค่อุทานตกใจ ไม่รู้ถ้าเขารู้ตำรวจคงไปจับแล้ว บอกสิเที่ยงไม่ได้อ่านเรื่องนี้ เที่ยงไม่ได้อ่านเรื่องนี้ เรื่องดีๆต่อสังคมไม่อ่าน ไม่ได้อ่านเรื่องนี้ ไม่ได้อ่าน นะฮะ คือน่าสงสารเขาด้วยความวันนี้คนพูดว่าน่าสงสารเขาคือเขามากับลูกเขาสามคน จริงแล้วก็แบบว่าเขาบอกเขาไม่รู้จะไปยังไงด้วยความที่ความจริงมันก็ควรจะเก็บไว้บนคอนโดนั่นแหละแต่เขาบอกมีแม่บ้านมาทำความสะอาดเขากลัวหายเขาก็เลยไปเก็บไว้บน สารน่าสงสารมาก
รถแต่บนรถน่ะน่าอันตรายยิ่งกว่าป่ะ แล้วก็หายไปจริง อืม คือแล้วคือเขาวางแผนเอาไว้อะว่าเขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะเขาคือเขาพังเลยอะคือแบบ อืม ๆทุกอย่างหยุดนิ่งอะ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเร่งสอบปากคำพยานที่เกิดเหตุเก็บลายนิ้วมือแล้วก็อู้ก็ต้องไปสู่ขั้นตอนตามกฎหมายนั่นแหละก็ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งเรื่องนี้ทางรองผู้กำกับจะเป็นคนดูแลคดีด้วยตัวเอง

ระหว่างเมื่อกี้ที่คุณพูดไปที่ผมอ่านอยู่ทำไมรู้ป่ะ
คนส่งมาหาผมเยอะมากว่าอยากไปฉีดใต้ผิวหนัง

เพราะว่าพี่ตากล้องเราวันนั้นที่คุยกันไป

เขามีการเรียกคนที่เคยฉีดเข็มแรกไป

ฉีดใต้ผิวหนังหรือฉีด เขาบอกเขาจะฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยฟังพี่หนุ่มพูด

เมื่อกี้ที่ผมบอกว่านักแสดงไม่ใช่นักแสดงดิ

ที่ไปฉีดใต้ผิวน้องไบร์ท น้องไบร์ทกับคุณโต พี่ไบรท์ใช่ไหมคะ
ไบร์ทฉีดใต้ผิวหนัง โตฉีดเข้ากล้าม
แต่โตเนี่ยไข้กินไปสามวัน

เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นไปเช็คภูมิภูมิเท่ากัน

ว่าขอเวลาอีกสามเดือนเดี๋ยวจะไปเช็คดูให้ชัวร์เลยว่า
ระหว่างใต้ผิวหนังกับเข้ากล้ามเนี่ย
ของโตเขากับโตเนี่ยภูมิใครจะตกเร็วกัน
ถ้ามันตกใกล้กันจบเลย
คือมันมันมันไม่ได้ต้องพูดแล้วมันชัดเจนเลยว่ามันใกล้เคียงกันมาก
ถูกไหมฮะเอ่อแต่ในการ

คุณหมอเขตนะฮะซึ่งก็เป็นคนที่

เขาบอกว่ามีการพิสูจน์กันแล้วว่าภูมิเนี่ย
ตกแบบเท่าเท่ากัน สมมุติว่าสามเดือนข้างหน้าเนี่ย อืม
นี่ผ่านมาเท่าไหร่คะ นี่ผ่านมาประมาณสามสัปดาห์กว่ากว่า อ่า

สองสามเดือนอะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอืม

ตอนนี้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนี่แหละค่ะ
ที่เปิดมาเป็นระบบนี้ให้เลือกเองได้
เพราะว่าผมว่ามันเซฟนะผมว่ามันเซฟนะคือ

ทุกคนที่ไปผมก็พาทีมพาอะไรไปฉีด

เพราะว่าหลายคนบางทีทำงานเนอะเราก็ไม่รู้ว่าไงฉีดตุ๊บหยุดเลย
แจงแฟนแจ๊สผมก็ให้ไปฉีดใต้ผิวหนัง
ก็โทรมาล่าสุดแฮปปี้มากคือขึ้นมาเป็นหมื่นเหมือนกัน

ไม่งั้นปกติก็โอ้โหบางคนก็คือเป็นไข้หนักไปเลยเป็นวันสองวัน

ส่วนใหญ่ไม่แต่ก็แปลกเด็ก

เข็มแรกเข็มหนึ่งอะหนักแต่เข็มสามพี่ว่าโอเค

เป็นไรคือเราแก่ใช่ไหม จริงฉันฉีดแอส

แต่ไฟเซอร์น่ะปวดแขนยอมรับ

แต่อันนี้คือไม่มีมันจะมีหนึบหนึบหนึบหนึบ

อันนี้ไหม้เลยผมโอ้โหแบบพื้นเลย

เขาส่งมาบอกว่าวันนี้พ่อหนุ่มโชว์วงแขนกล้ามเป็นมัดอันนี้คือ

ขอเข้าไปดูทวิตเตอร์หน่อยได้ไหมไม่ได้ดูมานานมากเลย
นี่เขาเรียกร้องมากว่าเมื่อไหร่พี่จะกลับไปดู
ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวกลับเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเข้าไปดูวันนี้

พอไปดูปุ๊บด่ากูอีกกลับออก
อมรับว่าเออผมก็จะเอามาคือพี่พูดจริงนะรถเมย์มดดำแองจี้
พี่เองทำรายการอย่างนี้มานาน
ช่วงแรกๆอะพี่ลองผิดลองถูกมาเยอะ ถูกด่าถูกอะไรอย่างเงี้ย อืม
พี่ก็ช้ำนะ แต่พี่มักจะเอาไอ้สิ่งที่เขาด่าเนี่ยมาเป็นครู ค่ะ

เออว่าแบบอ๋อเขาด่าแบบนี้เออต่อไปเราจะได้ไม่ต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อืมอะงั้นวันนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มเปิดเข้าไปดูแล้วเดี๋ยววันนี้ว่ายังไงคุยกันไป
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า ร้อนแรงและ พี่ไม่ได้เล่นทวิตเตอร์จนพี่กดเข้าไปไม่ถูกแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวงงเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะกด ก่อน พี่กดเข้าไป ข่าวใส่ไข่ค่ะพี่ เอออ้าวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำลังดราม่าร้อนแรงมากที เดียวนะคะ โอเค
เป็นเรื่องราวของแม่ค้าขายเสื้อผ้าคนนึงเนี่ยค่ะเขาออกมาพูดถึงกรณีที่มีการไลฟ์สด หน้าร้านขายส่งเสื้อผ้าที่ประตูน้ำเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขารับฮิ้ว บวกกำไรจากราคาส่งเนี่ยเข้าไปแค่ไม่กี่สิบบาทเท่านั้นบางทีสิบบาทเฉยเลยอะค่ะ
ทำให้แม่ค้าที่ไปรับเสื้อผ้ามาสต๊อกเอาไว้แล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาไปขายหน้าร้านหรือจะไปแบบออนไลน์เนี่ยซุดกันเลยทีเดียว
เพราะเขาบอกว่าบางร้านที่ขายเสื้อผ้าที่ประตูน้ำเป็นร้านเองต้องบอกเลยบอกว่าคุณอย่ามาไลฟ์สดหน้าร้านฉันแบบนี้
เพราะมันเหมือนมันทำให้แม่ค้าอีกบางส่วนที่เขาต้องแบบว่าขับรถมาเนี่ยค่ะเพื่อจะมาซื้อของกำเงินมาสามสี่หมื่นเพื่อจะมาซื้อของเสร็จปั๊บ
แล้วเอามาเก็บไว้เพราะบางคนอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าบางคนที่แบบตั้งใจจะเอาไปขายออนไลน์เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนมันตัดราคากันหรือเปล่า
ล่าสุดอะค่ะผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งซึ่งคนนี้เป็นแม่ค้าสต็อกของนะคะเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าการไลฟ์รับหิ้วประตูน้ำเนี่ยแล้วทำให้แม่ค้าสต็อกขาดทุนเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่ค้าสต็อกไม่ปรับตัวเองหรือเปล่า
แล้วแม่ค้าสต็อกที่ไลฟ์ขายของแล้วก็ส่งถึงบ้านเนี่ยก็เคยทำให้ตลาดหน้าร้านเนี่ยพังมาแล้วเหมือนกัน คือมันกลายเป็นบอกว่ามันเป็นวงจรนะคะต่อทอดต่อทอดกันไป อืม
เธอบอกว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีหน้าร้านเหมือนกัน พอตลาดออนไลน์เข้ามาปุ๊บตัวเองก็ต้องมีการปรับตัวตามโลกออนไลน์กระแสต่างๆก็มีการไลฟ์ขายเสื้อผ้าทำเพจด้วย ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บางทีตัวเองเนี่ยต้องเอาตัวเองไปไว้ที่นั่น อืม
แต่การขายตัดราคากันเนี่ยมันคืออีกเรื่องนึงเพราะว่าแม่ค้าที่สต็อกสินค้าอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้จริงๆ เพราะเข้าใจว่าตลาดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างที่บอกไปบางคนกำเงินมา สามสี่ หมื่นอย่างเงี้ยมันมีค่าน้ำมันที่เขาจะต้องขับรถมาค่ะแล้วมันขับรถกลับไปดังนั้น บางทีกำไรต่อชิ้น อืมอืมแล้วไปขายของไปสต็อกเอาไว้ต่างจังหวัด

เขาก็จะบอกว่าบางคนไม่ได้มีทุนมากพอ
ที่เขาจะต้องมาผลิตสินค้าสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง
เขาก็ยังคงต้องใช้วิธีการที่ไปรับเสื้อผ้ามาขาย

แล้วเขาก็มีการบอกอีกในลักษณะประมาณว่า

บางทีวันหนึ่งกลายเป็นว่าตัวเองก็จะขายปลีกไม่ได้แล้ว

โอ้โหคนทักเข้ามาเยอะมากนะฮะ
ขอบคุณซอฮีนะบอกพ่อกลับมาแล้ว

พี่หนุ่มกัญชัยซันฟลาว
มีวิบวับด้วยนะครับ

มีแอนไฟอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอะไรมอมสักอย่างเนี่ยนะ
อืม หลายชื่อก็เป็นแฟนรายการที่แบบว่าเราอ่านกันอยู่บ่อยๆ มูเซน

คุณนุ่นนะคุณนุ่น

บอกมาอ่านเลยพี่หนุ่มต่างนานานะครับ

มี หลายหลายคนเลยอะ
เขารอมากหนูแอบเข้าไปเปิดดูอยู่

มีจินจินขอบคุณนะครับ
คิดถึงนะไม่ได้เข้ามาดูเลยจริง

นะ ค่อย ต้องค่อยแยบค่อยแยบให้

เออ
พี่หนุ่มเคยส่งไลน์ผิดกลุ่มบ้างไหมคะ
นี่หนูเตรียมให้พี่หนุ่มเลย ส่งไลน์ผิดกลุ่ม
พี่หนุ่มต้องอธิบายข่าวนี้ได้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนที่สุด

เรื่องนี้นะคือต้องระวังมากเลยนะ

เพราะว่ากลุ่มที่เขาอยู่เป็นกลุ่มคุณแม่
เขามีเหมือนเป็นตัวเลขปริศนาส่งเข้าไปในกลุ่มนี้
แล้วหลายคนก็มองเอ๊ะไอ้เนี่ยมันเป็นสูตรสุดคูณหรือเปล่า
หรือเป็นเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะใช่

นี่นะฮะปสองทับสองปีการศึกษาสองพันห้าร้อย

บางคนก็เอ๊ะมันเป็นสูตรคูณที่แบบส่งมาให้แบบ

พีคที่หัวเป็นปสองทับสองด้วยค่ะ

คุณแม่ต้องใจเย็นนะคะยังพอมีเวลาซื้อ

วยเนี่ยแหละ เออ บอลอบน ล่างบัวลอย อืม นี่แหละ บางทีกลุ่มเยอะไลน์เนี่ยแล้ว บางทีกด ไม่ทัน อืม อืม หมดไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะเลขไม่ถูกเลยนะ ฮะ อ่า ไม่ถูกสักเลขเลยใช่ไหมที่ต้องเบอร์อะ จริงๆ เอาศึกวันแดงเดือดที่ประเทศไทยจะเกิดขึ้นไหมคะพี่ confirm ไหมคะ ฮะ อัน นี้ไม่รู้เลยแต่ว่าแต่ว่าพี่วินิตใช่ไหม เออพี่วินิตจะเป็นคนจัดใช่ไหม อืมฮะ ไม่ ไม่ เขา จะมาเตะกันแมนยู ลิเวอร์พูล เออ อืม นี่ไงคือคนรอมากเลยอะ เออ ตัว จริงแบบโหอะไรอย่างเงี้ย โร โรนัลโดจะมาไหมพี่อันเงี้ย
อยากไปเจอมากเลยโรนัลโดอยากเอาเสื้ออุ้ยไปให้ ไม่ เอาเสื้ออุ้ยไม่พี่จะถามคำนึงเขายังยังยังจะอยู่ใช่ไหม โรนัลโดเขายังจะอยู่กับแมนยูใช่ไหม ฮะ โรนัลโดอยู่ไม่รู้เหมือนกันนี่พี่พี่ไม่รู้
แต่นี่เขาจะมาเตะเมืองไทยแล้วจริงเหรอ โอ้แม่มันเลิศมากเขาเคยมาเตะครั้งหนึ่งป่ะคะ
มันเคยตอนนั้น มันเคยมา ครั้งหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยมาเปล่า ไม่เคยมาเตะ เคยเตะเหรอ แต่เบคแฮม มา ไม่รู้ แต่ ไม่รู้แต่แต่นี่เขาจะมาเมืองไทยกันแล้วจริงๆใช่ไหม
เขาจะมากันเมื่อไหร่กลางปีนี้ค่ะ
ยังเหลืออีกไม่กี่เดือนจะมาแล้วจริงเหรอคนพูดกันให้ตุ้มเลยอะ
มันหมดฤดูการพรีเมอร์ลีกแล้วเหรอแม่ นี่ไง
ว่าไงโดมกลางปีนี้เขาจะมาจริง
ปีฮะ ไม่ เขาว่าเขาว่ากลางปีครับ
พี่หนุ่มอยากไปใส่เสื้อแมนยูอยู่ตรงนั้นไหมล่ะ

พี่ต้องเจอเจี๊ยบหรือเปล่าพี่กล้าเจอเจี๊ยบไหม

ไปปิดเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดีนี่ผลิตภัณฑ์

นิคคาโมไมล์ ฮะ

เบื่อเบื่อ

ใช่ไหมน็อตวร

อื่นนู้นไม่ต้องมาอยู่กับกู อยากรู้

นิดยืนยันกับผมว่าทีมชุดใหญ่ทั้งคู่
ไม่ได้เอาทีมตำนานผู้เล่นมาเตะกันด้วย
พร้อมฝากถามเด็กผีและเด็กหงว่า
ถ้าหากบัตรราคาต่ำสุด ห้าพัน จะดูกันไหม ค่ะ

อยากดูมากผมก็อยากดู

ที่จะเห็นในสองทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยไปแข่งกันที่ประเทศไทยนะ
ไม่ว่าตัวแพงขนาดไหนยินดีจ่ายนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ

ถ้าไปอังกฤษต้องเสียตัวเครื่องบินเสียนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วคือเขาเตะกันแบบเรียกว่าสาดสาดแข้งกันเต็มแน่
เพราะว่าคู่นี้นี่จะเตะที่ไหนในโลก

ตัวจริงแบบได้ไหม ชุดใหญ่ชุดเต็มใช่ไหม ไอ้ตัวไอ้ตัวตัวตัวจริง
มาเตะมาเตะนี่ก็คือต้องมันแน่นอน

เนี่ยครับก็เอ่อเขาบอกว่า

ชุดที่เราดูถ่ายทอดสดกันจากเมืองนอกอะเหรอ

หนูว่าหลายคนรอจริงเมื่อไหร่ขายตัว

โอ้โหเขาคงอยากดูแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่า

กลางปีทุกอย่างน่าจะกลับมาปกติหมดแล้วถูกต้องไหมล่ะ

เดี๋ยวพี่หนุ่มเช็คให้หน่อยนะอยากรู้จริง
เรื่องนี้ค่ะกรมอนามัยเขาออกมาเตือนประชาชน

ยาสีฟันที่เขาโฆษณาบอกว่า
จะช่วยให้ฟันมันงอกขึ้นมาใหม่

นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย
ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่มีการขายยาสีฟันออนไลน์เนี่ยค่ะ

ช่วยให้ฟันงอกขึ้นนาในช่องปากได้หลังจากการใช้นะคะ
ท่านบอกว่าข้อความโฆษณาดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ยาสีฟันเป็นเพียงผลิตภัณฑ์ใช้ทำความสะอาดฟัน
ร่วมกับการแปลงฟันเท่านั้น
ไม่สามารถทำให้เกิดการงอกของฟันขึ้นมาใหม่ได้นะคะ

ใช่นี่ไงเนื่องจากว่าหน่อฟันแท้ของคนเรา
จะสร้างในขากันไกลตั้งแต่วัยเด็ก
แล้วก็จะเริ่มขึ้นมาในช่องปากตั้งแต่อายุประมาณหกปี
จนครบยี่สิบแปดซี่เนี่ยตอนอายุสิบสองถึงสิบสามปี
อย่าไปหลงเชื่อค่ะมันไม่งอกไปมากกว่านี้แล้วนะคะ

คุณยังมีโอกาสที่จะเสียโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์
ทำความสะอาดช่องปากที่เหมาะสมด้วย
โดยยาสีฟันที่ควรใช้ทำความสะอาดช่องปากคือยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์คุณหมอแนะนำแบบนี้ ทางด้านทันตแพทย์หญิงวรังคณาผู้อำนวยการสำนัก
ทันตะสาธารณสุขท่านก็บอกบอกว่าการป้องกันการสูญเสียฟันในช่องปากที่ดีที่สุด
ก็คือแปลงฟันตามหลักสองสองสองได้แก่
แปลงฟันนะคะอย่างน้อยวันละสองครั้งก็คือเช้ากับก่อนนอน
แล้วก็ด้วยส่วนผสมของยาสีฟันที่มีฟลูอลาย
คุณหมอก็แนะนำอย่างนี้แปลงฟันนานครั้งละสองนาทีขึ้นไป
เพื่อให้มั่นใจว่าการแปลงฟันของคุณมันสะอาดทั่วทั้งปากทุกซี่ทุกด้าน
รวมไปถึงงดกินอาหารและเครื่องดื่มหลังจากแปลงฟันสองชั่วโมง
เพื่อให้ช่องปากของคุณเนี่ยสะอาดนานที่สุด
ดังนั้นคุณหมอบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่าสามปี
ผู้ปกครองควรจะแปลงฟันให้เด็กอย่างใกล้ชิดจริง
เพราะมันเป็นช่วงของแบบการที่ฟันกำลังแบบงอกขึ้นมา
ในช่วงนั้นเต็มที่แล้วอย่างนี้
แดงเดือดจริงอันนี้ เห็นไหม ก็นี่ กลางปีนี้ใช่ไหม มันจะพอไหมอะ confirm ครับเห็นไหมล่ะ
ทำไมของพี่ยุทธเขาเอาลิเวอร์พูลขึ้นก่อนแมนยูอะคะ ก็พี่ยุทธเขาอยากให้เป็นบ้าน
มีอยู่จริง เราอะของเราอะเราด้วยเร็วของเราอีกอันนึงอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ้าวไม่เป็นไรฉันอ่านข่าวนะฮะ วันนี้องค์การอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาระบุ เอาเอาสิคุณพูดสิ

เหตุฟ้าผ่าครั้งใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นเนี่ย
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนในปีหกสามเนี่ยนะฮะ
ได้รับการยืนยันว่าเป็นเหตุฟ้าผ่าที่มีระยะทางไกลที่สุดในโลก
ฟ้าผ่าเนี่ยยาวถึงเจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรนะฮะ

มิซิซิปปี้ลุยเซียน่าแล้วก็เท็กซัสนะฮะ
แซงสถิติเดิมเกิดขึ้นที่บราซิลเนี่ย
คือเมื่อปีหกหนึ่งเคยมีการฟ้าผ่าอย่างนี้ยาวประมาณสักหกสิบกิโลเมตร
อันนี้แปดร้อยกิโลเมตร อันนี้เจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรอะ
ปรากฏแล้วปกติคนก็ถามไอ้ฟ้าผ่าอย่างนี้ปกติจริงเลยนะ
ความยาวมันอยู่ที่ไม่เกินสิบหกกิโลเมตรฮะ
แล้วก็จริงจริงถ้าเราเห็นฟ้าผ่ามันจะเสี้ยววินาทีอะ ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นนาทีแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ย
แต่ในวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
ฟ้าผ่าอีกจุดหนึ่งที่อุรุกวัยแล้วก็อาเจนติน่าเนี่ย
อยู่ยาวถึงสิบเจ็ดวินาทีนะฮะสิบเจ็ดจุดหนึ่งวินาที
กลายเป็นสถิติใหม่ที่แซงหน้าสถิติเดิมเนี่ย

ศาสตราจารย์แรนดอนนะฮะเซอร์วานี่เนี่ย
เขียนรายงานสภาพอากาศแล้วก็สภาพภูมิอากาศสุดคั่วของ
แต่เขาเชื่อว่าในอนาคตจะมีการตรวจจับเหตุการณ์สุดคั่วยิ่งกว่านี้อีก
เพราะว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยเทคโนโลยีเกี่ยวกับการจับฟ้าผ่าเนี่ย
มันก้าวหน้าขึ้นเยอะมาก
เพราะว่าจริงแล้วฟ้าผ่านี่ถือเป็นอันตรายนะ
มันเป็นไฟฟ้าอีกแบบนึงถูกต้องไหมครับ
แล้วก็อยากให้ประชาชนเนี่ยในภูมิภาคทั้งสองเนี่ยระมัดระวังเวลาเกิดพายุโดยในอดีตเนี่ย
เคยเกิดเหตุเสียชีวิตกลุ่มแบบหมู่มาแล้วนะฮะเนื่องจากฟ้าผ่าเนี่ย
บางคนบอกเฮ้ยฟ้าผ่านนี่มันคืออันตรายพอสมควรนะเอาจริง
เกือบแปดร้อยกิโลเมตรนี่คือเยอะมากเลย
เขาก็พูดให้ฟังว่าเฮ้ยฟ้าผ่าตอนเนี้ย
เพราะเคยเกิดเหตุการณ์แบบว่าฟ้าผ่าแล้วแบบคนตายเป็นหมู่อะเยอะจริงจริง พี่หนุ่มในโซเชียลเขาบอกว่าก็เป็นปกตินี้ครับทีมอันดับเหนือกว่าก็ต้องขึ้นก่อนสิ
โอ้โห ให้เขาเหนือกว่าได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะพี่นะ ไม่เป็นไรครับ หนูจะได้ยินเสียงตากล้องอู้อ้าอู้อ้าอยู่ข้างหลัง
ตรงนี้ตลอดนะเวลาพูดอะไรแบบเนี้ยอืมเอ้า ใครซื้อประกันโควิดไว้ฟังให้ดีค่ะวันนี้เรามีรายละเอียดการขอคืนเบี้ยประกันโควิดเต็มจำนวนนะคะสำหรับลูกค้า
คเนประกันภัยและไทยประกันภัยที่ยังไม่เคยแจ้งเคลมค่าสินไหมอันนี้มาบอกกันค่ะ ข้อดีของการขอรับเบี้ยคืนนะฮะหมายถึงเบี้ยประกันเต็มจำนวนคืนเนี่ยของผู้ซื้อประกันโควิดคือคุณจะได้รับเงิน
กรมฐานคืนครบทั้งหมดตั้งแต่แรกก็คือเงินที่เรา
ทั้งหมดตั้งแต่แรก ที่สำคัญเนี่ยจะไม่มีการหักตามเวลาคุ้มครองที่เหลืออยู่แล้วก็ยังสามารถเอาเงินเนี้ยไปซื้อประกันแบบ

ทางการคืนเงิน แล้วก็กดยืนยันเท่านี้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนขอ คืน เบี้ย ป ระกันโควิดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ครับ มี คิว อาร์code ขึ้นอยู่แล้ว
ได้ที่เว็บไซต์นะคะ Facebook หรือว่าจะ ไลน์ Official ของอาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยได้เลยค่ะ นั่นแหละนะฮะนี่ก็คือคำถามที่เขาถามว่าถ้าสมมติเราทำประกัน

transfer หรือแบบโยกเงินตรงเนี้ยไปเป็นเครดิตให้ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณทำตามที่ที่เราบอกแล้วกันว่าการรับเงินคืนอย่างเธอกี่กี่คน ถึงเที่ยงคืนของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ หกคนเธอนี่ไงหกคนปุ๊บแต่มันก็จะมีแผนอื่นเพราะ
ว่าที่เขาล้มกันจริงก็คือล้มเฉพาะไอ้ตัวโควิดถูกต้องไหมล่ะ รับเงินคืนดูแล้วจะคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าสมมติติดแล้วไปไปไปไปเคลม
โทรมาพี่วินิตโทรมา พี่วินิตครับ พี่ครับพอดีหนุ่มอยู่ในรายการข่าวใส่ไข่กับพี่วินิตครับ พี่ครับผมอยากถามพี่แค่นิดเดียวครับพี่ตกลงจัด อ่าอยากรู้ค่ะ
แน่ใช่ไหมฮะ อยากรู้ด้วยเลยอะ ยังยังบอกอะไรไม่ได้แต่ว่าจัดแน่จัดแน่ใช่ไหมฮะ นี่นี่ผมพูดออกอากาศอยู่เลยนะพี่ เพราะข่าวออกมาเยอะมากตอนนี้ทุกคนรอรอวันซื้อตั๋วเพราะว่าตอนนี้โอ้โหสุดๆเลย แต่หนุ่มไม่ได้เปิดหนุ่มไม่ได้เปิดเสียงพี่นะหนุ่มคุยส่วนตัวกับพี่อยู่ครับ แต่ส่วนตัวกับพี่อยู่ครับแต่ว่าไม่ส่วนรวม อยาก นี่รอวันซื้อตั๋วเลยค่ะ
พอทุกคนได้ยินคำถามพี่หนุ่มถามอะอืม ขอเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวว่ากันถูกไหม พี่ อ่าตามนั้นถูกไหมฮะ อ่าแต่ว่าแผนมันมีอยู่แล้วขอเวลานิดนึง เดี๋ยวเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวค่อยพูด แต่แต่แต่เป็นชุดใหญ่มาใช่ไหมพี่ อ๋ อ อ่าโอเ ค อืม อ๋อตอนนี้ไม่เซ็นสัญญา อ่าถ้ามาต้องชุดใหญ่
ถ้าชุดเล็กไม่เอา เยี่ยม ครับผมพี่วินิตครับผมขอบพระคุณครับพี่ครับ ครับพี่ครับ ขอบคุณค่ะ อ้าวเมื่อไหร่รอเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการถ้าพี่พอทุกคนได้ยินคำถามพี่ พี่วินิตบอกว่า ชุดใหญ่ขอเซ็นสัญญาก่อนแล้วเดี๋ยวแถลงทีเดียวเอาให้ชัดๆ
แต่ถ้านักฟุตบอลมาจริงแล้วใส่ชุดเล็กก็ได้นะรัดอย่างนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ตื่นเต้นเลยพี่
เมื่อเช้าได้ยินข่าวมาก็คือตื่นเต้นเลยเหมือนกัน
อยากไปดูด้วย โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
มีเรื่องให้เผือกกันอีกแล้วเมื่อมีโพสต์ดีโพสต์เด่นลุมสาบ
ค่ายละครดังที่เห็นผลงานแล้วทุกคนต้องร้องอ๋อ
ไม่คิดว่าค่ายนี้จะปฏิบัติกับคนทำงานเบื้องหลังแบบนี้
ทั้งที่ผลงานและความสำเร็จของคนกลุ่มนี้
นะก็เป็นคนที่ทำให้ละครดังนั่นแหละ แล้วก็เรียกได้ว่าให้ทำให้งานออกมาทัน on air ครับ
ตามข้อมูลที่เมาส์กันในโพสต์นั้นมีเรื่องราวมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินในกองถ่าย ที่ถ้าถ่ายถึงดึกเกินเวลา
สิ่งที่ต้องเจอในอาหารมื้อนั้นคือข้าวต้มกับถั่วทอด
ยังมีกองถ่ายอมหิตขนาดนี้อยู่อีกเหรอวะ เข้าต้นกับอะไรนะ
ต้มกับถั่วทอด จริงเหรอ ถั่วทอด พี่ว่าไม่น่าจะมีแล้วนะ
ดาราเขาเมากันเรื่องเนี้ย ข้าวต้มกับถั่วทอดเนี่ยนะ
บางทีก็เป็นแบบข้าวตั้งแต่เช้า ทำแต่เช้าเพราะเขาต้องส่งหลายกองไง
แล้วแต่แต่ที่มันไกลโลเคชั่นเขาก็ต้องกินเหมือนกันแล้วก็บางทีก็
ข้าวก็เสียแล้ว โหข้าวบูดเงี้ย ยังมีเวลายังยังมีกองถ่ายที่ต้องนอนในกองถ่ายกันอยู่อีกเหรอ
เพราะเร่งต้องถ่ายไม่ยังมีจริงจริงเหรออืม ข้าวต้มกับถั่วทอด
คำถามคือโปรตีนเนื้อสัตว์อยู่ไหนแถมบางครั้งเนี่ยต้องนอนในกองถ่าย
เพราะว่าเร่งงานไม่ทันถ่ายเช้าออนเย็นเกินคิวแต่ไม่ได้เงินเพิ่ม
แล้วใครจะยอมทำงานวะบางทีเขาบอกว่าบางครั้งทำงานถึงสิบแปดชั่วโมงต่อวัน
ไม่มีแม้แต่คำว่าขอบคุณปกติมันจะเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มถูกต้อง
แล้วถ้าเกินเวลาจากนั้นก็ต้องเป็นแบบอย่างอื่นแล้ว บางวันถึงขนาดต้องกลับไปอาบน้ำ
แล้วกลับมาออกกองต่อโอ้โหทีมงานคุณภาพมากเลย ไม่จริงๆอันนี้มันต้องเป็นแบบสมัยที่ละครแบบถ่ายไปออนไปเลย
ชนเช้าเช้าชนเช้ามีเมื่อก่อนที่มีแค่สามห้าเจ็ดเก้า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเนอะ
แล้วถ้าไม่มีงานไหนไหนจ้างแล้วก็เกณฑ์ไปทำฉากว่ะทำฉากประกอบละครอีก
คือร่วมงานกับค่ายละครดังนี้แล้วชีวิตพังพินาศแน่ที่สำคัญในโพสต์นั้นมันว่าค่ายละครดังรับสมัครงานบ่อยแต่พอเข้าไปทำงานครั้งเดียวก็เกินพออย่าได้เจอกันอีกเลยอีจุดจุดจุด
อะค่ายไหนแองจี้ เขียนบอกหน่อยพี่อยากรู้ จริง เดี๋ยวก่อนนะแถมเนื้องานในหลายครั้งที่ on air คนถือรีโมทก็สาบส่ง
เพราะงานหยาบคุณภาพไม่สมกับประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนาน สุดท้ายอ๋อนี่เครื่องรีโมท เครื่องรีโมทใช่ปะ
รีโมท รีโมทค่ะ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเบื้องหลังทุกท่านโอ้โหนี่ ทีมงานเบื้องหลังน่าร่วมงานด้วยจริงๆนะเนี่ย
เราคือมนุษย์ต้องได้รับการปฏิบัติที่ดีเพราะเราใช้ฝีมือแลกเข้ากับเงินค่ะใช่ใครมัน เก็บคำ
โมดเนี่ยรักมดดำมากนะ ผมเห็นเขาลงถึงคุณกับแฉด้วยวันก่อน

เพราะว่าเอาตรงมันก็ต้องข้อมูลก็ต้องแม่นนะแม่ลงมาป่ะ
แต่ฉันว่าไม่มีกองอมหิตขนาดนี้หรอกใคร
บางคนเขาไม่ได้ใจดีเขาคิดเป็นปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ

ก็ไปหลายกอก็ดาราดาราก็ตัวดังทั้งนั้นที่โดนมีปัญหา
แต่กินข้าวกับถั่วทอดนี่มันอะไรก่อน

บางกองเลี้ยงดีก็ดีแบบว่าที่ผู้จงผู้จัดเอาของไปให้อะไรอย่างนี้

แต่เซฟข้าวต้มกับถั่วทอดหนุ่มมันก็เกินเหตุไหม
คืออันนี้มันตอบไม่ได้แต่ถามว่ามันเหมาะสมไหมมันก็ไม่เหมาะหรอกเพราะคนทำงาน

คนก็ต้องการแบบอาหงอาหารที่มันแบบว่าเออเขาก็ทำงานอืม

แต่บางทีมันอาจจะมีบางคนที่เขาคิดว่า ถ้าสมมติ
เขาทำละครเขาได้เงินสร้างละครมาจากช่อง

ถูกไหมเออถ้าเกิดว่าฉันต้องจ่ายค่านักแสดงค่านู้นนี่

มันจะได้โผล่มาเป็นสามบาท

แต่บางคนเขาบอกว่าสองบาทก็พอแล้ว

มันมันลุ้นที่ให้เกินเกินปุ๊บจะได้ได้เงินเพิ่ม

กองเขาก็คุยกันตั้งแต่ต้นแล้ว
กองบางกองแม่ก็รู้จักดี ว่าห้ามเกินเท่านี้นะ
ไม่บางทีเขาคิดเหมาเลยจากหกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มใช่ไหมคะ
เขาบอกเลยหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนถ้าไม่เอาก็จะเดี๋ยวเอากองอื่น

จี้เธอพูดมาเธอพูดมาขนาดนี้แล้วพี่เคยทำงานด้วยไหม อย่างดาราบางคนเนี่ย
ที่เขาจะพอจะแบบมีรถมีอะไรอย่างงี้มีคนขับรถมีอะไรเขาก็ซื้อมาให้ใช่ไหมแต่บางคนดาราที่
แบบว่า ห้าหกพันไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยพี่เมย์แล้วก็สถานที่ก็ใกล้แสนไกลอยู่ในป่าในดงแล้วไปหาไหนมากินน่ะ ต้องอยู่ที่กอง

แสดงว่าเป็นละครที่ถ่ายในป่า ถ้ามีก็มีแต่แบบข้าวมัน

เอ้าไปเรื่องนี้ค่ะคุณบอยปกรณ์บอกถูกใจจริง
หลังจากเคยบอกว่าคุณเฟย์พรปวีไปเที่ยวที่หนาวตอนนั้นนะ
ต้องบอกว่าคุณบอยปกรณ์ตอนนี้ออกอาการหวงแบบชัดเจนมากจริง
ริงค่ะตั้งแต่ประกาศว่ากำลังจีบคุณเฟย์
โดยก่อนหน้านี้เคยไปคอมเมนต์แซวฝ่ายหญิงขณะออกทริปทะเลนะคะกับเพื่อนบอกว่า
ให้ไปเที่ยวที่หนาวบ้าง ล่าสุดว่าถูกใจหนุ่มบอยไม่น้อยเมื่อสาวเฟย์ออกทริปไกลถึงสหรัฐอเมริกา
ด้วยอากาศที่แบบว่าหนาวเย็นค่ะทำให้ต้องใส่เสื้อผ้าที่ปิดมิดชิด
หนุ่มบอยเนี่ยอดไม่ได้ที่จะโผล่เข้ามาแซวบอกว่าสนับสนุนให้เที่ยวที่หนาวครับถูกใจคุณบอยเขาละเรื่องนี้
อืมดีครับสนับสนุนให้ที่เที่ยวนานนี่ไงเขาเขียนไว้ข้างหลัง
ก่อนหน้านี้ไปทะเลพอใส่ใส่ชุดข้างบนมีโชว์นิดนึงปุ๊บบอกว่าไม่เอาไปเที่ยวที่หนาวบ้างอย่างนี้
อืม คนคลั่งรักแล้วหนึ่งนี่ นี่
ไปดูคุณไอซ์หน่อยคุณไอซ์ไอซ์อภิษฎา

เอาของคุณนกก่อนก็ได้ที่วันนี้ เอาคุณนกก่อนนะ
อะก็คือคุณนกอุศนีนะครับเมื่อช่วงประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
คุณนกก็ขึ้นอินสตาแกรมนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
คุณนกก็ขึ้นมาอย่างนี้อะน้ำเอ้ยมาลูก นี่มาแล้ว นี่
ข้างหลังนะ คุณนกอุศนีนะครับก็ขึ้นครับคุณนกเนี่ย
ไปแจ้งความมานะครับแล้วก็บอกว่ากลางรายการสดรายการหนึ่งเมื่อวานนี้
ทางรายการได้นำภาพแชทไลน์มาเผยแพร่ในรายการ
กตกใจมากเพราะแชทไลน์นั้นคือไลน์ส่วนตัวในมือถือนก
ผู้ดำเนินรายการพูดในรายการว่ายังมีมากกว่าที่นำเสนออีกด้วย
ช่วงที่ดำเนินรายการสดตอนนั้นในหัวมีแต่คำว่าทำไมทำไม
ผู้ดำเนินรายการถึงมีสิ่งนี้อยู่ในมือถือส่วนตัวของเรา
ใครเป็นคนเอาแชทไลน์นี้ออกมาจากมือถือส่วนตัวของเราเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อืมเนี่ยนะฮะเมื่อจบรายการจึงทบทวนว่ามือถือที่อยู่กับนกตลอดเวลา
และมีรหัสล็อกมีเพียงวันเดียวที่นกทำธุระในสถานที่ราชการไม่อนุญาตให้นำมือถือเข้าไป
จึงฝากไว้กับอดีตคนสนิทสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นรู้รหัสปลดล็อกมือถือนก
เบื้องต้นคาดว่าอาจมีการปลดล็อกมือถือนกไปแคปข้อความของนกสื่อสารกับบุคคลอื่นหลายคนออกไปเพื่อเหตุผลบางอย่าง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนกตอนนี้สิ่งเหล่านั้นถูกนำไปจับโยงกันเองเละเทะ
สวนทางกับความเป็นจริงพาดพิงคนอื่นหลายคนจนเขาเสียหายไปกันหมด
นกชี้แจงแล้วยังไม่หยุดไม่จบนกตัดสินใจแจ้งความเอ่อขอพึ่งกฎหมาย
ให้สืบว่าทั้งหมดในฝีมือของใครใครต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องผิดกฎหมายครั้งนี้บ้าง
และผู้เสียหายถูกพาดพิงบางส่วนได้มอบหมายให้ทนายดำเนินคดีแล้ว
ผู้เสียหายคนอื่นที่เหลือจะตามแจ้งความเร็วๆนี้นกอดทนมาพักใหญ่แล้ว
ปรามแล้วห้ามแล้วจนมาถึงจุดนี้ที่มีคนอื่นเสียหายจากเรื่องนี้มากมาย
ถึงเวลาที่นกต้องแสดงความรับผิดชอบโดยพึ่งกฎหมายวอนสังคมหากจะวิจารณ์

มันเป็นประเด็นก็คือทางฝั่งของน้องคุณนก

ไปถูกของต่างนานา
โดยที่ไปถูกอดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวท่านหนึ่งเนี่ย
เป็นคนชักจูงหรือเปล่าหรือเป่าหูหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีแฟนคลับด้วยต่างนานานะครับ
หลังจากนั้นคุณนกเนี่ยมาออกรายการโหนกระแส

ผมเองเป็นคนที่เอาแชทเนี่ยขึ้นมา

คุณนกมันมีแชทที่มีการพูดคุยกัน

ผมเอ่ยก็เปิดให้ดูว่ามันมีอันเนี้ย

พูดแบบปลายเปิดไปว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้

งั้นคนก็สงสัยแล้วเดี๋ยวมันหลุดออกไปอีกมันจะไม่ดี
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะต่อไปจะมีอะไรหลุดออกไปอีกบ้างไหม

เห็นคลิปมันอ่าเห็นไอ้แชทอันนั้นแหละ

แกก็เลยไปแจ้งความว่ามีคนเนี่ยเอาคลิปอันเนี้ย

แกก็บอกว่าน่าจะเป็นคนนี้คนนี้
ที่แกเนี่ยเป็นอดีตคนที่สนิท

หมายถึงรายการโหนกระแสและตัวผมแหละที่ผมเอาไปให้ดู

แต่แน่นอนว่าสุดท้ายผมก็ต้องไป
ไปให้การอยู่ดีว่าได้มาจากไหน

คือคือผมไม่รู้ใครเป็นเอาคนออกมาจากของคุณนก

แต่คนที่ส่งให้ผมผมก็ต้องรู้สิว่าใครเป็นคนส่งมา

แต่อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปให้การกับทางทางตำรวจเองแล้วกันว่า

แต่ไอ้ที่ว่าหลุดออกมาผมไม่รู้ใครไปเอามาจากคุณนกอันนี้ไม่รู้
แต่เชื่อว่า คุณนกน่าจะเข้าใจเจตนาที่ดีของผม
ในการที่ผมพูดคุยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะ
ในการพูดคุยกันอยู่ทนายของคุณนกเองก็นั่งอยู่ตลอดรายการ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาหรือ
ผมทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรณเวลานั้นเนี่ย

แต่นี่คือทุกอย่างเขาก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการของทนายความนั่งอยู่

เพราะผมก็ถามแล้วว่าอยากดูไหมอยากเห็นอะ

เนี่ยนะฮะอันนี้คือของผมไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ปัญหามันจะไปเกิดขึ้นกับ

พักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อ

เปิดภาพคล้ายเมืองบาดานขณะอยู่ถ้ำนาคา

นะฮะเห็นไหมฮะเป็นกระแสศรัทธา

มีชื่อฉันเหรออีบ้า มันมีชื่อใช่ไหมล่ะแล้วจะไปพูดทำไมอีกอะ เปิด
เจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองขณะนั่งไหว้เสียญพญานาคบนถ้ำนาคา
แต่ปรากฏว่าบริเวณจุดหนึ่งของภาพนะครับ
ปรากฏเป็นแสงสีฟ้ามองแล้วเหมือนเมืองบาดาน
ด้วยแรงศรัทธาจึงมีชาวเน็ตเนี่ยนะฮะเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก
นี่ไงตรงนี่พี่พี่มดดูภาพใหญ่

แต่พี่จะบอกให้นะมีน้องคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ ไม่ช่อง

เอ่อ
ไม่ใช่คือคือ คือเป็นเอางี้ดีกว่า
เป็น ทำงานอยู่กับทางคุณอาร์มวิบูลย์ ไปถ้ำนาคามา
แล้วถ่ายรูปย้อนลงมาจากบันได
แล้วเขาส่งให้พี่หนุ่มดูนี่สิปรากฏแขนนางอะมันบิดอย่างเงี้

ดูดิอันนี้ผมก็เลยไม่รู้เลยนี่คือส่งมา อืม

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เนี่ยเขาส่งมาบอกว่า

แต่เหมือนกรณีตอนที่คนถ่ายแล้วคนเอาภาพพี่มดมาลงที่ขากับ
ไปคนละทางอะที่ขายออกมาอีกอันนึงอะแม่ ก็นั่นไงแต่ถามว่ามันมันก็ มันมุมแสงหรือเปล่า
บางคนอะใช้กล้องถ่ายสี่ห้าคนอย่างเงี้ยอืมแล้วไปเป็นลาย
ไม่ติดเธอฉันถ่ายเท่าไหร่ไม่เห็นจะเคยมี หมายถึงว่า ไม่ติดแสง แต่มดดำเคยถ่ายเห็นติดอะไรมาเป็นเป็น เขาถ่ายใช่ไหมคุณไม่ได้ถ่ายเองแต่ เขา ถ่าย ของคนอื่นส่งมาให้ เขาถ่าย แต่ ตัวมันเอง ได้อีปุ้ยไปไปถ่ายที่ถ่ายยังไงก็ได้ให้มันมีแสงเป็นงูถ่ายไม่ได้ถามไกด์ คนคิดว่ามันดำขึ้นบ่อยมัน
ทำไมถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะติดวะงูแต่คนอื่นถ่ายอะติด
อืมอาจจะเป็นจังหวะของมุมด้วยหรือเปล่า
บอกอ๋อมันก็เป็นไปได้งูนี่อาจจะไม่เกี่ยวกับปู่อือลงอือลือหรอก
งูนี่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีงูตัวหนึ่งที่เฝ้าภูลังกาอยู่
เสร็จแล้วไปมัดคน
ไปมัดคนเอาไว้รัดคนจนตายอะ
ปรากฏนายพานอีกคนนึงขึ้นไปปุ๊บเจอก็เลยฆ่างู

ก่อนขึ้นจะเป็นหนังงูตัวที่เมื่อก่อนเขาเชื่อว่า

ใหญ่ก็ที่ก็ฉันฉันอีซันอะไรอย่างเงี้ยจับกันอะสี่ห้าคนก็ยาวเหยียดอะ อ๋อ

แล้วอย่างที่อาจารย์ลักษณ์เขาบอกนี่จริงใช่ไหมว่าคือคือเป็นพญานาคหลับอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาหลับหรือตื่นอะเธอ
ฉันคุยกับเขาไม่ได้นี่ ไม่ใช่ดิคือเขาตำตำนานอะ
ตามตำนานฉันว่ามีหลายองค์อะ เออ ใช่ไหม แต่ก็แปลกถูกไหม
มันก็แปลกมันมีมันมีเรื่องอะไรแปลกอย่างเมื่อก่อนตอนแรก อย่างเธอน่ะเป็นคนบอกยังไงเธอก็เดิน
ที่ไปถ่ายรายการบอกหนุ่มมดดำมดดำเธอเดินแป๊บเดียวอะไรนะเดี๋ยวไม่ยอมขึ้นแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนเดินคือสามชั่วโมงลงสามชั่วโมงหกชั่วโมงนะเมย์ครั้งแรก ไม่ไหวหรอก บอกแล้วเมื่อก่อนเดินขึ้นห้าชั่วโมงเขาบอก ห้าหกชั่วโมง หกชั่วโมง
ไปอะ พี่บอกมดดำมดดำขึ้นไม่ไหวหรอกจะเดินขึ้นไปยังไง เพราะพี่เป็นคนทำคนแรกเรื่องเนี้ย ไม่ใช่เหมือนทุกวัน

เสร็จมดดำเนี่ยเขาดูเสร็จเขาจะเขาศรัทธาเขาก็จะทำตรงเรื่องนี้เขาก็เลยไป
พี่ก็บอกมดดำมดดำเดินไม่ไหวหรอกชั่วโมงมดดำเดินไหวยังไง
ทั้งแบบ จนคนคิดว่าฉันได้เงินเนี่ยฉันบอกฉันไม่ได้เงินสักบาทนะ มดดำเป็นคนที่แบบเปิดเลยนะพี่บอกให้แบบ

ให้คนแบบเออไปไหว้ไปอะไรกันอย่างเงี้ยเออนั่นน่ะ แต่เขา

เดี๋ยวเดี๋ยวเอาละมาแล้ว

อยู่ดีก็ไปแล้วเลยดีกว่า ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ